เกษตรกรไทยเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาบุกไปที่สวนชมพูทับทิมจันทร์
ที่จังหวัดตรังซึ่งเป็นสวนชมพู่ทัพทิมจันทร์เขาบอกว่าโอ้โหมันดีจริงเลยนะ
เป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกันเลย ไปเลย
โคนต้นยางพาราแล้วหันมาปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบต้นบนพื้นที่ยี่สิบไร่
ก็สร้างรอยยิ้มในปีแรกที่เก็บผลขาย รายได้ไม่ต่ำกว่า สี่แสนบาทต่อปี
ที่นี่คือสวนชมพู่ทับทิมจันทร์ของคุณปรีชาพรหมห้อง อยู่ที่ตำบลควนเมาอำเภอรัศดา จังหวัดตรัง
ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าปีแล้วล่ะค่ะที่ชมพู่ทับทิมจันทร์ออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยว
ก่อนที่จะทำสวนชมพู่คุณปรีชาก็ปลูกสวนยางพาราขายมาก่อนค่ะ
แต่ด้วยราคาของยางพาราพันผวนจึงตัดสินใจโคนต้นยางพาราทิ้งทั้งหมดและเริ่มต้นใหม่ด้วยต้นชมพู่
คุณปรีชาคะห้าปีที่ทำสวนชมพูทัพทิมจันทร์เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ สวนทับทิมจันทร์นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ ตอนนี้ไร่ขยายเพิ่มไปอีก ห้า ไร่เป็น ยี่สิบห้า ไร่ครับ ปลูกไปแล้ว ห้า ปี ตอนนี้รายได้ดี
หลังจากที่ปลูกได้หนึ่งปีต้นชมพูทับทิมจันทร์ก็เริ่มให้ผลผลิตยิ่งลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นในแต่ละปีคุณปรีชาก็ยิ่งเก็บผลขายได้มากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยล่ะค่ะ
แถมราคาขายปลีกก็สูงถึงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท และขายส่งกิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทค่ะ
คุณปรีชาบอกเราชาวตลอดข่าวได้ไหมคะว่าเฉลี่ยแล้วในหนึ่งเดือนสวนชมพู่ของคุณปรีชาสร้างรายได้เท่าไหร่
ตอนนี้ควายทับทิมจันทร์ รายได้ต่อปีก็ประมาณสักอยู่ที่สี่แสนนะครับ
ลี่ยแล้วก็เดือนหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ส่วนของคุณปรีชาก็ยังกลายเป็นแหล่งปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์แหล่งใหญ่ในจังหวัดตรังอีกด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาถึงที่สวนเลย
คุณปรีชายังฝากบอกอีกว่าผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
จนแม่ค้าต้องเข้าคิวจองกันเป็นรุ่นเลยทีเดียว
ส่วนชมพู่ที่ถูกขยายพื้นที่เพิ่มอีก ห้า ไร่ รวมเป็น ยี่สิบห้า ไร่นั้น ก็เพื่อปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์เพิ่มค่ะ
และเสริมรายได้อีกทางโดยการขายกิ่งพันธุ์ในราคากิ่งละแปดสิบบาท
วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
มีแค่โรคและแมลงที่มารบกวนแต่ก็น้อยมากนะคะ
ใครที่สนใจปลูกติดต่อไปเลยที่คุณปรีชาค่ะ
ชมพูทัพทิมจันทร์ให้ผลผลิต สี่ถึงห้า รุ่นต่อปี
และก็ยังเป็นผลไม้มงคลในพิธีไหว้เจ้าและในเทศกาลต่างอีกด้วยค่ะ